ดูคุณทวดอายุยืนกันหน่อยนะคะ
อยากรู้เคล็ดลับยาอายุวัฒนะบ้าง

ต้องบอกว่าเป็นทายาทของผู้ก่อตั้งที่เจ้าเมืองด่านซ้ายด้วยนะ

ซึ่งต้องบอกว่าคุณยายทวดคนนี้นะคะความจำดี
ลักษณะคือไม่มีอาการหลงลืมเสียงแจ่มใส

พฤหัส เดือนห้าเดือนเมษาปีมะโรง พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เออ พอสอเด้ เด้
พ่อนั้นชื่อสุพรรณ
นามสกุลก็ศรีนรงฤทธิ์
แล้วก็แม่นั้นชื่อนางแสง
นางแซงแต่ก่อนนามสกุลเขาพันสุรา

คือเสียงเนี่ยอาจจะมีไปบ้างตามการเวลานะ

สกุลเดิมคืออะไรรู้หมดเลย

จดจำรายละเอียดในชีวิตตัวเองได้เป็นอย่างดี

ปีแล้วค่ะ ห้าแผ่นดิน กี่แผ่นดินน้องมิ้น ห้าแผ่นดินนะคุณผู้ชม
เพราะว่าคุณยายทวดคำบ่อเนี่ยเกิดปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า สมัยรัชกาลที่ หก ค่ะ โอ้โห
นี่เรารัชกาลที่สิบแล้วนะ ซึ่งคุณยายทวดคำบ่อเนี่ยเป็นหลานปู่ของพระแก้วอาสา
เจ้าเมืองด่านซ้ายคนแรก ปัจจุบันก็คืออำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนั่นแหละค่ะ
คุณยายทวดคำบ่ออาศัยอยู่ที่บ้านไม้ชั้นเดียวใต้ถุนสูงหลังนี้ตั้งแต่เกิดนะคะ
มีลูกด้วยกันสองคนผู้หญิงคนนึงผู้ชายคนนึง
ปัจจุบันลูกชายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว ครับ
ทีนี้หลายคนก็ต้องถามแล้วล่ะว่าคุณยายทวดกินอะไรมียาดีอะไรมีเคล็ดลับอะไรที่ทำไม
โอ้โหสุขภาพแข็งแรงความจำดี คุณยายทวดตอบว่ากินผักสิ เนี่ย
ชอบกินผัก คือที่เราเคยพูดคุยกันกับผู้สูงอายุหรือว่าที่นำเสนอข่าวไป
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่อายุร้อยปีขึ้นไปที่ไป ถามส่วนใหญ่ กินผักต้ม ชอบกินผักใช่ไหม
กินผัก ยายทวดบอกชอบกินผักแล้วก็กินตับไก่ด้วย ผักต้มกับน้ำพริก
เออเออ เออ แล้วที่ สำคัญบอกว่าต้องนอนพักผ่อนเยอะๆและช่วยเหลือทำงานบ้านด้วยตัวเอง ครับ
ห้ามทำตัวแก่นี่ ก็ห้ามทำตัวแก่ก็คือทำตัวขยันขันแข็ง ทำยังไงอะ
นิ่งรู้สึกแบบเฉื่อยทาแถวไม่ได้อยุ่ง
แล้วคุณยายทวดบอกว่าต้องไม่ทำตัวเป็นภาระของลูกหลานด้วย
ครับเนี่ยแกก็อยู่ของแกได้อืม
นางสาวพิไลลักษณ์ชัยพัฒน์หลานสาวก็เล่านะคะว่าโอ้โห
คุณยายสุขภาพแข็งแรงมากความจำดีค่ะ
แต่หูเนี่ยไปแล้วนะทุกอย่างอาจจะหย่อนยาน

หูยังตึงนะคะก็ต้องพูดเสียงดังหน่อย

ก็คือเหมือนนั่งแล้วก็เอามือแบบว่าถัดไป

ทำกับข้าวเองนะล้างจานเอง
ด้วยนะไม่เป็นภาระใครเลย
ยกเว้นว่าอันนี้ทำไม่ได้จริงไม่ไหวจริงค่อยเรียกลูกเรียกหลานมาช่วยหน่อย
คือแต่เขาก็มีลูกหลานคอยคอยดูแล ใช่ไหม ใช่ค่ะ ก็อยู่ด้วยกัน
อ้าวคุณผู้ชมเดี๋ยวเนี่ยมื้อเช้านะกินอะไรผักต้มนะ
ต้ม เดี๋ยวเราสองคนจะไปกินผักต้มน้ำพริกกับตับไก่กันดีกว่าจะได้อายุยืน หนึ่งร้อย เราจะอายุยืน
หนึ่งร้อยกี่ปีนะ หนึ่งร้อยสองปีเป็นคุณยายห้าแผ่นดินแล้วอะครับหนึ่งร้อยสองปี
เอาอย่าเครียดคุณผู้ชมจะได้อายุยืน